วันนี้ผมอยากประกาศหนึ่งก้าวเล็กๆแต่เป็นก้าวที่สำคัญนะครับ ที่เรากำลังจะเดินหน้าบนเส้นทาง ที่จะช่วยพี่น้องประชาชนสามารถ กลับมาทำมาหาเลี้ยงตัวเองกันได้อีกครั้ง
นับถอยหลังเปิดประเทศวันนี้วันที่เท่าไหร่คะ?
วันนี้สามสิบ สามสิบสามสิบเอ็ด แล้วก็หนึ่ง อืม หนึ่ง

ลิซ่ามาไม่ได้หรือจะเอาลิสู้
นี่คุณผู้ชมพิพัฒน์ก็คือรัฐมนตรีท่องเที่ยวนะคะรับผิด
เชิญลิซ่ามาไม่ได้นะคะลุงตู่ก็สั่งการเลยบอก
ให้หาคนดังมาแทนด่วน

เอาดีทันเหรอคนดังที่ว่า

ใช่ไหมคะแต่ว่าก็ให้กำลังใจก็ลุ้นกันนะคะ
เดี๋ยวติดตามเรื่องนี้กันค่ะทีนี้คุณผู้ชมเมื่อวานเนี่ย
ก็มีการแถลงออกมาจากสบคนะคะ
ก็มีการปรับเปลี่ยนเรื่องของโทนสีต่างนะคะ
คือตอนแรกเนี่ยเดิมทีเดียวถ้าเกิดว่าย้อนไปดู
คำสั่งเก่าเนี่ยนะคะตั้งแต่สักประมาณสองอาทิตย์เนี่ย
นายกเคยพูดว่าจะให้นั่งดื่มก็คือนั่งดื่มได้หนึ่งธันวาใช่ไหมคะ
ปรากฏว่าเมื่อวานนี้มาเร็ว
เร็วกว่าปกติคือสี่จังหวัดให้นั่งดื่มกินในร้านได้แล้ว
ประกอบด้วยจังหวัดไหนบ้างเดี๋ยวดูนะคะ
นี่ยกเลิกเคอร์ฟิลล์สี่จังหวัดท่องเที่ยวกินดื่มได้นะคะ
ก็สุดท้ายแล้วมีมติปรับพื้นที่สีกันใหม่หมดเลยนะคะ

พื้นที่ควบคุมสูงสุดเข้มงวดก็คือที่เราทราบกันสีแดงเข้ม
สีแดงเข้มจากเดิมมีกี่จังหวัดคะ ยี่สิบสาม จังหวัดด้านบนค่ะ
ตอนนี้กลายเป็นว่าเหลือเจ็ดจังหวัดแล้วนะคะเหลือเจ็ดจังหวัดแล้วค่ะ
ประกอบด้วยสงขลายะลาปัตตานีนราธิวาสนครศรีธรรมราชตากและจันทบุรี
ระหว่างห้าทุ่มถึงตีสามยังมีอยู่ยังมีอยู่นะคะ
ส่วนพื้นที่ควบคุมสูงสุดสีแดงเนี่ยปรับเป็น สามสิบแปด จังหวัด พื้นที่ควบคุมสีส้ม ยี่สิบสาม จังหวัด
ดูตามกราฟิกหน้าจอเลยก็ได้พื้นที่เฝ้าระวังตอนนี้เป็นศูนย์แล้วนะ
ส่วนเพิ่มมาใหม่คือสีฟ้าพื้นที่อะไรคะนำร่องการท่องเที่ยวสี่จังหวัด

ยกเลิกเคอร์ฟิลล์สามารถกินดื่มในร้านได้
แต่หมอทวีสินโคศกสวบคบอกว่า

รอผู้ว่าราชการกรุงเทพกำหนดโซนก่อน
ใช่แปลว่าจะสามารถนั่งดื่มกินเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ได้บางโซนใช่ไหม ใช่อันนี้หมอทวีสินบอกมาแบบนี้นะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวรอผู้ว่า เหรอ

รัฐมนตรีว่าการกระทรวงท่องเที่ยวก็เลยบอกว่าขอโทษยอมรับที่สื่อสารไปก่อน

พิงค์เองก็ล่าสุดมีการออกเอกสารว่าลิซ่าไม่สามารถเดินทางมาร่วมงานเขาดาวที่ภูเก็ตได้ ตามที่ทางด้านของคุณพิพัฒน์เองมีเคยให้สัมภาษณ์เอาไว้ก่อนหน้านี้นะเป็นการสื่อสารไปก่อน เจ้าตัวเองก็ยังไม่ได้เห็นรายละเอียดอย่างชัดเจนทำให้คนเข้าใจผิดว่าน้องนั้น
จะสามารถเดินทางมาร่วมเขาดาวน์ที่เมืองไทยได้ ส่วนนักร้องโอเปร่าชื่อดังแอนเดรียนะฮะจะมาหรือเปล่าก็ยังไม่ขอพูดแล้วกันเพราะมีบทเรียนจากกรณีของลิซ่ามา
แล้วนะฮะอะไรที่ยังไม่จบไม่ควรพูดดีกว่านะฮะส่วนตนเองเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งของความผิดพลาดก็น้อม แล้วก็ยอมรับในสิ่งค่ะ
รับบทเรียนอีกอย่างหนึ่งนะครับว่าสิ่งไหนที่ยังไม่จบ
อย่าเพิ่งพูดก่อนซึ่งตัวผมเองก็ผมก็ยอมรับนะครับว่า
ผมมีการให้การมีให้สัมภาษณ์ออกไปเป็นเบื้องต้นไปแล้วนะฮะ
แต่หลังจากนี้เราคงจะต้องทำอะไรที่รอบครอบกว่าเดิม
โอเคตรงนี้ท่านผิดท่านยอมรับผมว่าทุกคนก็โอเคนะ
ก็ลองดูแล้วกันก็เป็นบทเรียนในการสื่อสารในครั้งต่อไป
แหละที่ลิซ่ามาไม่ได้คนก็อยากจะเดินทางมาดูลิซ่า
ที่เมืองไทยแต่ล่าสุดก็มอบหมายให้กับรัฐมนตรีกระทรวงท่องเที่ยว
การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยไปหามรือกัน
เชิญศิลปินดังระดับโลกที่มีชื่อเสียงที่เป็นที่รู้จักมาแทนได้ไหม
แต่ย้ำแบบนี้ว่าไอ้การแสดงเขาดาวน์ที่มันจะเกิดขึ้น
ใส่เรื่องของวัฒนธรรมห้าภาคไปด้วย
เพราะว่าถือว่าเป็นอำนาจหนึ่งของประเทศไทย
กับเรื่องของศิลปะวัฒนธรรมนั่นเอง
ก็ไม่รู้ว่าจะเอาใครมาและจะมาได้ทันหรือเปล่านะคุณผู้ชมครับ
ทีนี้เนี่ยมาดูที่เรื่องของคุณมนต์สิทธิ์คำสร้อยกันหน่อย
แต่ครั้งนี้ไม่ได้มาให้แนวทางอะไรนะ

ขออาสามาแทนลิซ่าได้ไหมล่ะ
แล้วคือแกใส่อะไรบนหัว

มีชะดงชะดามาสีทงสีทอง

ถ้าลิซ่ามาไม่ได้อาจจะไม่เกี่ยวกับต้นสังกัด

แล้วแต่ไม่รู้เขาจะเชิญไปหรือเปล่านะฮะคุณมนต์สิทธิ์คุณลิซูเนี่ยนะฮะ
ทีนี้แม่สีตางก็ไม่น้อยหน้าเหมือนกัน
โพสต์ภาพตัวเองนี่หน้าใหม่สวมชะดา
มีดอกมงดอกไม้คล้ายกับชุดน้องลิซ่าเหมือนกัน

เอออะลองดูแล้วกันว่าจะเอาใครไปร่วมงานที่ภูเก็ต

และช่วงนี้ท่านนายกรัฐมนตรีดูเหมือนดวงไม่ค่อยดี

เวลาอยู่ต่อหน้าสื่อรู้สึกจะกดดันมากกว่าหน่อยนะ
พอดีก็เพลียๆนะประชุมมาสามวันติด
เดี๋ยวถ้าพรุ่งนี้ใครเอารูปชั้นหกก็ล้มไปเมื่อกี้แล้วก็มีเรื่องนะ
เอาสาระด้วยพร้อมยัง เฮ้ยพี่ พูดคำนี้ด้วยเหรอ

ผมไม่ได้ดูข่าวเมื่อคืนฮะไม่ได้ยินโอ้โห
ถือว่าหยอกก็แล้วกัน และท่านออกตัวเองเลยยังไม่ทันถามเลย ครับ
ไม่ช่วยกันปกปักรักษาสุภโชคเลย

เป็นไปได้ไหม ให้สันนิษฐานไว้เลยว่า เป็นไปได้เหมือนกันนะครับถือว่าเป็นการสะดุดครั้งสำคัญ เออเกี่ยว นะค่ะ
ซึ่งนายกรัฐมนตรีก่อนหน้านี้ก็มีสะดุดบ้างแต่ครั้งนี้เนี่ยอาการสะดุดมันค่อนข้างรุนแรงนะ
เกือบหัวทิ่มไปชนโพเดียมที่ท่านจะมาทุ่มแล้วเกือบจะไปชนป้ายข้างหลัง
แล้วทีมรอปภไปไหนหมดอะโดยปกติผู้นำเซขนาดนี้ ต้องชาร์จแล้วใช่
ทีมรปภต้องชาร์จแล้วแต่เมื่อวานนี้เอ้ยไม่ต้องยุ่งลุงตู่ยืนไหวฮะ
สะดุดแบบนี้มันคือลางนะลางอะไรฮะลางดีหรือลางร้ายฟังด้วยหูท่านเองฮะ
อาจจะแบบว่าทำให้รู้สึกว่าคำพูดที่เขากำลังจะพูดหรือว่าสิ่งที่เขากำลังจะ ตัดสินใจมันเป็นอะไรที่ควรจะต้องกลับมาคิดทบทวนใหม่หรือจะต้อง ประนีประนอมมากกว่าเดิมครับ อืม
อันนี้นะสำหรับล้ม แต่ถ้าเรื่องเครื่องบินใช่ไหมคะครับ ครับ
ถ้าเรื่องเครื่องบินอันนี้เนี่ยแสดงว่าบอกทุกอย่างบอกเลยว่าคุณไม่ควรจะออกไปไหนแล้ว คุณควรที่จะกลับมาอยู่ในที่ของตัวเอง แล้วควรที่จะดูดูสภาพแวดล้อมด้วยว่า มันมันมีการเตือนแล้วอะการออกไปข้างนอกอะเขา จะต้องไปโดนอะไรบ้างอย่างเงี้ย ค่ะ อยู่ในทครับอ มี่ขืองตัวเองน่าจะปลอดภัยกว่า สอง

แปลกมากคือใช้งานมาตลอดไม่เคยเป็นปัญหานี้
น้ำมันรั่วพอน้ำมันรั่วก็ไปไม่ได้แต่ซ่อมแล้วก็ไปไม่ได้เหรอ
ไปไม่ได้นี่คือกฎของความปลอดภัย
ซึ่งลำจะเล็กกว่าที่เห็นตรงนี้ลำเล็กแปลว่าอะไร
ต้องแวะเติมน้ำมันไอ้การแวะเติมน้ำมันมันเหมือนกับเสียเวลาเวลานะนะฮะ
นี่คือคำเตือนเรื่องแรกฮะสะดุดเรื่องของเครื่องบิน
สะดุดอะไรต่อสะดุดเรื่องของภายในพักพลังประชารัฐ
ที่ศึกประลองกำลังกันมีรัฐมนตรีที่เป็นกรรมการบริหารพรรคพลังประชารัฐ
พร้อมใจกันเห่แห่ลาออก
พอลาออกกล่าวว่าจะมีคนลาออกด้วยอ้าวเฮ้ยไม่เหมือนที่นัดกันไว้นี่ว่ะ
ผิดคิวหมดเลยผิดคิวฮะไม่ถึงครึ่ง
ดังนั้นท่านธรรมนัฐพรมเผายังคงนั่งเก้าอี้ต่อไปได้
เหมือนประหนึ่งการประลองกำลังภายในพรรคพลังประชารัฐสะดุดเหมือนกัน
สะดุดสองของลุงตู่นะมีสะดุดโพเดียมสะดุดเรื่องของเครื่องบิน
สะดุดเรื่องของพลังประชารัฐแล้วก็สะดุดสุดท้าย
ก็คือสะดุดเรื่องของลิซ่า โอ้โหพูดกันเป็นคุ้งเป็นแควแหม นี่ไง
ตั้งเป้าไว้เตรียมจะอนุมัติงบประมาณร้อยล้านสองร้อยล้าน
จะมาจ้างลิซ่ามาช่วยเขาดาวน์ประเทศไทยหน่อย
ไปมากลายเป็นสะดุดสุดท้ายฮะ
เขาพูดแบบสุภาพนะครับแปลงง่ายก็คือ
ลิซ่าลาลิสามโนบาลอย่ามโนเองก็แล้วกัน
งานนี้นะฮะเป็นเรื่องของอาการรวบรวมเรื่องสะดุดของลุงตู่มาให้ดูกันนะฮะ

อีกสองวันจะเปิดประเทศจะมีอะไรสะดุดไหม

ต้องต้อง เนาะ นะเราเป็นคนพุทธอะ